เฮ้ย เอาจริงๆนะ เจอแบบนี้ทำไง โอ้โห เออ
โอ้โหจอดรถทิ้งรถวิ่งครับนี่มามอไซค์ใช่ไหม คุณคุณ
มอไซค์อะเร็วกว่าคุณวิ่งนะ เอาแต่ตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกแล้วไง
ทิ้งรถแล้ววิ่ง ดูดูดูดูดูอุ้ยขาคน ขาคนอะ
เจออย่างจังเลยอะเหมือนเป็นขาคนอะห้อยอยู่บนต้นไม้อะ
คลิปนี้เนี่ยนะหลายคนบอกว่าดูไม่ทันนะว่าตกลงคืออะไร มันไวนะ
ให้เจ้าของคลิปกลับไปถ่ายใหม่ได้ไหมเพราะว่าถ้าพูดว่าเหมือนขาไหมก็เหมือน
คุณว่าอะไรนะให้ให้เจ้าของคลิปกลับไปถ่ายใหม่ ได้ไหมอะ
ถ้าเป็นผมผมจะคอมเมนต์กลับไป ถ่ายเองดี ว่าได้ มาเองเถอะ
แต่ขณะเดียวกันก็มีคนบอกว่าพอจะดูออกนะว่ามันอาจจะไม่ใช่ขาคน
มันเหมือนเป็นหุ่นนี่แหละตอนแรกอะก็คิดว่าเอออาจจะเจอดีเข้าแล้ว
แต่ดูดีดูจังมันเป็นคนไหมคุณว่ามันเป็นอะไร?
มันคล้ายอยู่นะ ค่ะอืมคือทีมข่าวของเราเนี่ย
ลงพื้นที่ไปเลยนะไปหาข้อมูลให้ว่าบริเวณตรงนี้นะคะ
เป็นถนนเรียบทางรถไฟบางบำรุกรุงเทพนะคะ
ตกลงไอ้เนี่ยที่เห็นห้อยลงมาเนี่ยคือขาคนหรือว่าวัตถุ
หรือสิ่งลี้ลับอะไรใดจริงแล้วคือคือคือ
หุ่นคนสวมเสื้อยืดสีดำและกางเกงขาสั้น
นั่งอยู่บนส่วนต่อเติมของหลังคาใต้ต้นไม้

ตกใจกว่าตอนกลางคืนอีกเห็นอย่างนี้

เพื่อ ไม่ใช่เพื่ออะไร

คนแถวนั้นหัวใจวายตายแล้วมั้ง

ถนนเส้นนี้มันเป็นทางโค้งตัวเอสคุณ

แล้วมันเกิดอุบัติเหตุบ่อย
ก็เลยมีคนเอาหุ่นมาวางตรงจุดนี้
เพื่ออยากให้ผู้ใช้รถใช้ถนนระมัดระวังมากขึ้น
จริงไม่ได้มีเจตนาที่จะแกล้งให้ตกใจนะ
แล้วคุณดูเขาไม่ได้มีหุ่นตัวเดียว
มีเพื่อนด้วยเขาไม่เหงานะหุ่น

คุณค่ะ

แต่ตอนที่เห็นไม่มีแล้ว

แต่พอเจอโค้งนี่ขับไปเรื่อย
สบายจังอากาศเย็นนะช่วงนี้
พอเจอปั๊บโค้งไปปุ๊บ

มันจะเกิดอุบัติเหตุก็เพราะมองนี่แหละ

หรือหลายคนที่เขาแสดงความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกัน
เหมือนกันว่าการที่เอามาตั้งไว้แบบนี้บางทีมันอาจจะดึงสายตา
แล้วมันทำให้คนที่สายตาควรจะโฟกัสอยู่บนถนนเนี่ยสายตามาอยู่บนบนนี้แทน
งั้นเอาให้ถูกนะครับถ้าจะตั้งสัญลักษณ์อะไรบางอย่างเพื่อให้ระมัดระวัง
บนเส้นทางบนท้องถนนติดต่อประสานงานกับทางภาค
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับถนนเส้นนั้นอย่างเช่นถ้ากรมทางหลวงก็ว่าไป
หรือว่าทางหลวงชนบทเขาจะเอาป้ายครับ เขาจะเอาป้ายมาติดให้ มาติด
จะมีพวกแสงสะท้อนต่างมันมีมากมายหลายป้ายครับ
ไอ้ลูกลูกอะไรนะ ที่มันเป็นคลืดๆอะ ลูกระนาด นั่นแหละครับเขาจะได้มาติดอย่างนั้นให้
แต่เอาหุ่นมาไว้อย่างนี้บอกไว้นะครับไม่ได้ช่วยให้เขามีสติมากขึ้นฮะ
เพราะฉะนั้นเป็นไปได้แก้ไขดีกว่าครับ
เอาลงดีกว่า ใช่ฮะแล้วเอาน้องใบตองไปห้อยบนนั้นดีกว่า
ใช่ดิฉันจะห้อยหัวแล้วแลบลิ้นอะไร
คนไม่ใช่ผี โอ้ยตกอกตกใจอะเป็นว่าเคลียร์นะว่าไม่ใช่ผีไม่ใช่อะไร เออ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายังไงก็เอาลงเถอะนะคะคุณพี่ค่ะ